สำหรับในวันแรกวันนี้นะคะมีข่าวของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงอาบศพแก่นายขวัญแก้ววัชโรไทย
ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถึงแก่อสัญกรรมด้วย
ภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสิริอายุ แปดสิบเก้า ปีค่ะ
นายขวัญแก้ววัชโรไทยเกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เป็นบุตรของพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียนและท่านผู้หญิงพัวอนุรักษ์ราชมนเทียน
มีศักดิ์เป็นหลานน้าในสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี พระวรราชชายา ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
และพระสุจริตสุดา พระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ส่วนชื่อแก้วขวัญ ขวัญแก้ว เป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทางด้านครอบครัวนั้นสมรสกับพลตรีหญิงแพทย์หญิงท่านผู้หญิงวัฒนาวัชโรไทย
โดยได้รับพระราชทานพิธีสมรสเป็นคู่แรกในรัชกาลที่เก้า
มีบุตรชายสองคน คือนายฐานิตวัชโรไทย วิทยากรพิเศษสำนักพระราชวัง
และนายกองเอก ดอกเตอร์ดิสธร วัชโรไทย ประจำสำนักพระราชวังพิเศษ
ตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ราชการบริหารส่วนกลางสำนักพระราชวัง
สำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์เป็นผู้แทนพระองค์
เชิญน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน ไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ